ค่ะ
นามของ พรรคประชาชาติครับ
พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน

ผมว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
พี่น้องในประเทศไทย
แล้วก็พี่น้องคนไทยทั่วโลก
ทั้ง ประชาชน

ผมว่ากำลัง ให้ความสนใจ
ต่อผลการเลือกตั้งของประเทศไทย
ต่อการดำเนินการของ
คณะกรรมการการเลือกตั้งของ ประเทศไทย
และกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดว่า

ที่จะจัดตั้งต่อไปในเร็วนี้

หรือว่าการสืบอำนาจต่อ
ของเผด็จการ ที่ผ่านมาแล้ว
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ
พรรคประชาชาติอยากจะเห็น ว่า
หลังการเลือกตั้งนี้แล้ว

จัดตั้งบริหารประเทศต่อไปนี้
ควรจะเป็นรัฐบาลที่เคารพ ในสิทธิ ของพี่น้องประชาชน
แล้วต้องการที่จะพัฒนา ประชาธิปไตยของประเทศนี้ อย่างจริงจังและจริงใจ
ไม่ควรจะเป็นรัฐบาล ที่เห็นแก่ พวกพ้อง แล้วก็พยายามที่จะสานต่ออำนาจ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ทำให้ประเทศเรา บอบช้ำต่อไปอีก
ประชาธิปไตยเท่านั้น ที่เกิดความเชื่อมั่น ต่อประชาชนในประเทศ และ ต่างประเทศ
เรามีปัญหามากมายที่รอรัฐบาลใหม่แก้ไข
แต่ถ้ารัฐบาลใหม่มันซ้ำเติมตรงที่รัฐบาล ไม่เคารพประชาชน

ผมก็คิดว่า เราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหา ของประเทศได้
ประชาชาติอยากจะเห็น รัฐบาลที่จะตั้งต่อไป
ควรจะเป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร
นั่นคือต้อง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป
เพราะการบริหารประเทศ ต่อไปนี้

การบริหารประเทศใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็แล้วแต่ต้องบริหารโดยอาศัยสภาผู้แทนราษฎรเป็นหลัก
ในการออกกฎหมายในการอนุมัติงบประมาณ

วุฒิสภาทำหน้าที่เพียงแต่เป็นพี่เลี้ยงเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ใครคิดจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย โดยอาศัยเสียงของ
วุฒิสภาเข้ามาร่วมเพื่อเสียงข้างมาก
ในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ
ผมคิดว่า เศรษฐกิจก็ย่ำแย่
หลังจากตั้งรัฐบาลแบบนี้ไป
เชื่อว่า หุ้นคงตกเป็นระนาว นักลงทุนที่ไหนที่จะกล้ามาเสี่ยงกับรัฐบาลที่อยู่บนเส้นได้ว่าจะถูกอภิปรายเมื่อไหร่และจะต้องออกไป
และงบประมาณจะผ่านหรือไม่ นั่นคืออุปสรรคที่คิดว่า ไม่ควรจะมี
ทุกคนควรจะเห็นแก่ ประชาชนและประเทศชาติมากกว่า
พวกพ้อง ความพยายามที่จะเอาชนะการเลือกตั้ง โดยเสียงสภาผู้แทนราษฎรนั้นทำทุกวิธีทางแล้ว
แต่เมื่อท่านไม่ชนะ และวันนี้ พรรคที่มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร โดย ราษฎรเลือกตั้งมาแทบแทบประเด็น
ถ้าท่านจะโกงวิธีการคิด โดยวิธีอะไรก็ตาม ผมคิดว่านั่นเป็นการไม่เคารพต่อประชาชน
สิบเอ็ด ในประการสุดท้ายครับ พรรค ประชาชาติ ก็หวังว่ากกต ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดตั้ง ทั่วประเทศ
ท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง และเคารพในกฎข้อบังคับ
ความเชื่อถือ ต่อกกตจะมีได้ก็ต่อเมื่อท่านได้ปฏิบัติให้เห็นว่า ท่านเป็นกลางอย่างแท้จริง ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
การเลือกตั้งคราวนี้ถึงแม้จะผ่านไปด้วยความไม่สบายใจ แต่ท่านยังมีเวลา ที่จะแก้ไขตัวเอง
ให้เกิดความเชื่อมั่นต่อคนไทยและประชาชนทั่วประเทศว่า
กตของประเทศไทยนั้น ได้ปฏิบัติตน อย่างเป็นกลางอย่างแท้จริง
เพราะนี่คือกระบวนการของการปฏิรูปประเทศไทย อันแรกๆคือการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ท่านยังมีเวลาครับ ท่านไม่ควรจะลังเลเลย ไม่ว่าจะเป็นอำนาจใดๆที่จะมากดดันท่าน
แล้วแต่ละท่านก็มีเกียรติประวัติอันดีงามโดยตลอด
มาท่านควรจะรักษาเกียรติประวัติของท่านมากกว่าเป็นเครื่องมือของใคร
ทั้งสิ้น การเลือกตั้งนี่แม้ว่าจะบอกว่าสุดท้ายของการประกาศ
รับรองการเลือกตั้ง วันที่เก้าพฤษภาแต่กฎหมายบอกว่าไม่ช้ากว่านั้น
ประเทศไทยไม่เคยครับว่าการเลือกตั้งที่อยู่ห่างไกลตามเกาะที่ต้องเอาคะแนน
บัดนี้ คะแนนดิบมันมาถึงแล้ว ทำไมท่านประกาศเพียง
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องไปรอรับรองที่เก้าทำไมมันมีเหตุผลอะไร
เมื่อเรียบร้อยแล้วท่านก็ท่านอาจจะประกาศอย่างไม่เป็นทางการก็ได้หรือ
เป็นทางการแต่เพราะกฎหมายบอกว่าวันที่เก้านั่นคือวันสุดท้าย
ว่าจะต้องสอบสวนสืบสวนหรือ ลงโทษผู้ใด
ท่านก็ประกาศตอนตอนที่ นี่คือหลักการเบื้องต้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกร้องว่าท่านต้องโปร่งใส
คะแนนดิบมาเท่าไหร่ ท่านต้องชี้แจงกับพรรคการเมือง
ได้และพี่น้องประชาชนได้ว่าบัตรนี้มันเท่าไหร่แล้ว
ในประการที่สองอยากจะเรียกร้องว่าท่านไม่จำเป็นต้องรอ
ประกาศผลรับรองวันที่ เก้า พฤษภาคม
นั่นคือวันสุดท้าย ไม่มีเหตุผลอะไรครับ
อาทิตย์หน้าภายในเดือนมีนาคมถ้ารวบรวมแล้วเสร็จ
ท่านก็ประกาศได้ส่วนการสอบสวนท่านจะสอยอย่างไรนั้น
กฎหมายก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าท่านดึงออกไปเนี่ย
คนก็ระแวงสงสัยว่าท่านกำลังดูตัวเลข

ท่านอย่ารอให้ประชาชนขบวนไปหาท่านเลยครับ ท่านควรจะ รักษาเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีของความ
เป็นกกตที่ประชาชนในประเทศและทั่วโลกกำลังดูที่ตัวท่าน ความกลัว
ความกลัวต่ออำนาจมันคือความเสื่อม ผมไม่กลัวท่านจะเสื่อมผม
กลัวประเทศเรามันจะเสื่อมความเชื่อถือครับ